นะคะ

บัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea
จากธนาคารกรุงเทพ
สวัสดี ค่ะข่าว ใส่ ไข่ สด ให้ยา สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะแอนจี้ โอ้โหมีเสียงตบมือสวัสดีค่ะ ข้าว ใส่ ไข่ ใหม่ โอ้ยเยอะมาก สวัสดีค่ะโอยหนุ่ม หนุ่มหนุ่ม ยังไง

คือผมเนี่ยนะ

ไม่ได้ ไปหาเสื้อสีแดงอยู่เหรอ เปลี่ยนเสื้อสีแดงมาเดี๋ยวนี้

วันนี้ก็สั่งบอกพี่หนุ่มว่าพี่หนุ่มไปเปลี่ยนเสื้อก่อน
เธอดูความตั้งใจมันแต่งตัวเต็มที่ ไปเปลี่ยนปุ๊บแล้วคุณมานั่งสวมผมอย่างนี้เลยเหรอ

เขาอุตส่าห์ให้เยอะเต็มที่เลย วันวาเลนไทน์ เหมาะ

วาเลนไทยปีนี้นี่ถือว่าคึกคักมากนะครับ

ไม้เนี่ยงัดโปรเด็ดนะฮะซื้อกุหลาบแถมถุงยาง นี่ไง
แต่งงานทั่วไทยเขาบอกคึกคักมากนะวันนี้ โกรธ
อย่างนี้ผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานนะครับว่าบรรยากาศของการขายดอกกุหลาบวันวาเลนไทน์
บริเวณถนนหน้าโรงเรียนชัยนาศพิทยาคมนะครับและภายในตัวเมืองชัยนาธเนี่ย
นะครับนี่นะฮะที่ออกมาซื้อดอกกุหลาบตุ๊กตาลูกโป่งเป็นจำนวนมากเลยนะครับ

หน้าโรงเรียนเทศบาลบ้านกล้วย

เด็กผู้ชายที่เป็นนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะฮะ
มาซื้อดอกกุหลาบหนึ่งดอกจะได้รับกลับไปถึง สองถุง
ทั้งถุงใส่ดอกกุหลาบและถุงยางอนามัย
สำหรับใส่ป้องกันหากจำเป็นต้องมีเพศสัมพันธ์กับคนรัก
นอกจากนี้นะครับยังมีการเขียนคูปองชิงโชค
ลุ้นเข้าพักในห้องพักสุดหรูนะครับและยังลุ้นรับของรางวัลอื่นๆอีกมากมายด้วยเนี่ยนะครับ
ขณะที่เจ้าของร้านเองก็มีการกล่าวนะครับบอกว่าส่วนตัวแล้วเนี่ย
ตัวเองไม่ได้มีวัตถุประสงค์สนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยต้องมีเพศสัมพันธ์
แต่อยากจะให้มองว่าทุกวันนี้เนี่ยสื่อออนไลน์ต่างเนี่ยรวดเร็ว
แล้วก็เข้าถึงตัวเด็กแล้วก็เยาวชนได้ไวมาก

เราจะไปห้ามอยู่ตลอดเวลาก็เป็นไปไม่ได้
ต้องป้องกันให้ถูกวิธีการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนั้น
ไม่น่าเสียใจเท่ากับการตั้งคันก่อนวัยอันควร

รวมไปถึงโรคติดต่อต่างที่อาจจะมาติดเราได้นะครับ
ก็เรียกว่าเป็นโรคที่มาจากการมีเพศสัมพันธ์นั่นเองนะฮะ

มีคู่รักจากเขตบางรักนะครับแล้วก็เขตอื่นในกรุงเทพมหานคร
รวมถึงต่างจังหวัดเดินทางมาเพื่อต่อคิวรอลงทะเบียนสมรส

เป็นร้อยไหม หนึ่งร้อย
โดยนายไพรวัลขวัญนาคนะฮะแล้วก็นางแล้วก็สุกัญญาขำดี
ได้เดินทางมาจากบ้านที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามาร้องแต่ห้าทุ่มของเมื่อวาน

บรรยากาศก็ดีเห็นไหมฮะก็คือเรียกว่าคึกคักเลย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

สดใสเหมือนสิงโต
น่า รักออก นี่ จะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง ตุ้งแช่ตุ้ง ตุ้งแช่

มีคนเช่าช่วงไปแล้วโทรไปขู่บึ้มสนามบินดอนเมือง
นี่ไงคืออย่างนี้เราก็เพิ่งรู้ว่ามันมีเรื่องแบบนี้ได้
หนุ่มเจ้าของบริษัทให้ให้บริการโทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ต

แล้วก็ปรากฏว่าไอ้อันนี้คนร้ายซึ่งมาเช่าช่วงไปเนี่ยนะคะ
ใช้สำเนียงเปิดเป็นภาคใต้เป็นคนเหมือนเหมือนเป็นคนใต้จะเป็นการแปลง
หรือว่าตั้งใจทำหรือคนใต้จริงยังไม่ทราบ
เช่าต่อไปแล้วก็โทรมาบึ้มโทรมาขู่ว่าจะบึ้มดอนเมืองเนี่ยสองครั้ง
ตำรวจแล้วก็สทชก็ตอนนี้ไล่ดูเลยนะฮะมีการทำแบบนี้อีกเนี่ยห้าร้อยกว่าลาย

คือตัวที่คนให้เช่าเนี่ยไม่รู้ว่าให้ใครเช่าไปบ้างก็เอาแต่ตังค์ไง
วบหนุ่มเจ้าของที่ทำผิดสัญญาให้บริการโทรศัพท์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต
คนร้ายฉวยโอกาสเช่าต่อไปเนี่ยนะฮะโทรขู่วางระเบิด
เกิดขึ้นที่สนดอนเมืองนะคะเมื่อวานนี้ พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยเลยนะคะกศธชต่างหน้าเนี่ย
แต่ไปให้บริษัทอื่นเช่าต่อ ถือว่าเป็นความผิดตามพรบประกอบกิจการโทรคมนาคมของพศ
ซึ่งประกอบกิจการโทรคมนาคมประเภทหนึ่งโดยไม่รับอนุญาตอันนี้มีโทษปรับ หนึ่งแสน บาท
ไม่เยอะนะ บอกว่าคนร้ายเนี่ยใช้โทรศัพท์หลอกลวงประชาชนโดยแสดงตัวเป็นบุคคลอื่น
แบบเป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์แล้วโทรไปข่มขู่ว่าจะทำร้ายทำลายเหตุสถานที่สำคัญต่าง
เพื่อสร้างความหวาดกลัวให้ประชาชนและแผนประทุศกรรมของคนร้ายเนี่ยใช้บริการผ่านระบบนี้
ระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะแล้วเอาไปแปลงเป็น เป็นเป็นโทรศัพท์ได้แล้วก็ใช้เบอร์ต่างกันด้วยนะคะที่โทรมาถึงสามครั้งเนี่ย
สำหรับการสื่อสารทางโทรศัพท์เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ชุมสายโทรศัพท์ก็สามารถโทรได้ทั่วโลก
เอาสิโดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะได้คนร้ายเนี่ยได้ใช้ระบบนี้โทรไปขู่ที่สนามบินดอนเมือง
ตอนนี้ก็เข้าไปหาคนที่เป็นเจ้าของช่วงนี่แหละ
เขาก็บอกว่าเขาเปิดบริษัทเนี่ย
ทำมาแล้วสามปีทราบว่าคนที่เช่าช่วงสัญญาไปเนี่ย
เช่าต่อไปในราคา แปดสิบ สตางค์ต่อนาที

ตรวจสอบเพียงแค่บริษัทนั้นตั้งอยู่ที่ใดแล้วก็ชื่อ

แต่ไม่ทราบมาก่อนว่าจะเป็นการให้เช่าช่วงสัญญาณต่อเนี่ย

คือตัวเขาเนี่ยเอามาหมายถึงว่าเหมามา

ปรากฏว่าผิดค่ะผิดพระราชบัญญัติเลยผิดพรบเลยนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยไอ้การใช้แบบนี้เนี่ย
เบื้องต้นเพราะว่ามีบริษัทที่ทำธุรกิจดังกล่าวเนี่ยห้าร้อยแห่งทำแบบนี้นะคะ
ต้องเชิญมาพูดคุยกันต่อไปน่ากลัวมาก
นี่เราไม่รู้เลยนะว่ามันเกิดขึ้นคือเกิดตั้งแต่เดือนที่แล้ว

แล้วก็เพิ่งไปจับกันได้แต่ยังจับคนที่เช่าช่วง
ใช้เบอร์นี้โทรมาไม่ได้ใช้สามเบอร์นะพี่คือตั้งเบอร์ได้เลย
แล้วเบอร์ที่ขึ้นมาที่จอของที่ดอนเมืองเนี่ยก็จับไม่ได้ว่าเป็นเบอร์จากไหน
คือเขาสามารถจะเซ็ตได้ เก๋ไหมล่ะ
อย่างนั้นประมาณนั้นอันนี้ยิ่งเก๋กว่าอีก
เป็นเรื่องของการอวดอ้างว่า
สามารถจะเพิ่มพลังแห่งธรรมชาติให้กับความงามได้
โดยการกินประจำเดือนของตัวเองเอาไหม

เอานะมี เอานะมีเมียของเมีย
ซึ่งรายงานว่านาดีนลีนะ
หญิงสาวชาวออสเตรเลียวัยประมาณสามสิบปี
ได้ตกเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
หลังจากที่เธอได้ออกมาประกาศว่า
เลือดประจำเดือนคือเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ตามธรรมชาติ

และผู้หญิงทุกคนควรที่จะดื่มมัน
เพื่อจะกระตุ้นพลังความเป็นเพศหญิง
แล้วก็เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเองเหรอ ถาม อะเมื่อไม่นานมานี้ได้มีผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยนะคะตื่นตัวเกี่ยวกับเรื่องของ
ประจำเดือนมากเลยทีเดียวเออมีการแชร์

รวมถึงการบูชาประจำเดือนแบบต่าง

คืออะไรอะไปกันนะเออมันก็ไปกันพอกันกับอีเนี่ยนะ

เมื่อวานก็มีแมลงหอบ

เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่ามันไม่ใช่สิ่งที่น่ารังเกียจ

เรียกเขาอีกแล้ว

มีแนวคิดนะว่าประจำเดือนนี่เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์

นี่เกี่ยวกับวิธีการควรปฏิบัติด้วยนะ
ว่าในช่วงนั้นของเดือนคุณจะต้องเป็นยังไง

แล้วก็ไปถึงขั้นเอาไปดื่มกิน

ทั้งนี้เนี่ยนะไม่ใช่แค่อีนางลีคนเดียวนะ
ยังมีแนวคิดวิธีการปฏิบัติแปลกอีกนะ

เป็นบล็อกเกอร์สาวซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะว่านางเนี่ยได้ถ่ายรูปเซลฟี่ใบหน้าตัวเองที่เต็มไปด้วยเลือด
นางก็บอกว่านี่คือเลือดของประจำเดือนทั้งหมด
ใช่ซึ่งพร้อมกับนั้นแนะนำให้ผู้หญิงทุกคนเอาเลือดประจำเดือนของตัวเองเนี่ยนะคะมาบำรุงผิวหน้า
ซึ่งมันจะสร้างความตื่นตะลึงไปกับสังคมออนไลน์
แล้วเธอก็ถูกโจมตีอย่างหนักมากเลยทีเดียวมันก็น่าสมควรจะโจมตี
เราฟังเองเรายังตกตกใจเนอะ

มันมีการโต้นะว่าผู้หญิงมากมายไม่ได้มีความรู้สึกเชื่อมโยง
คือนางบอกอย่างนี้ว่าอยากให้ผู้หญิงเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเชื่อมโยงกับร่างกายของตัวเอง
เพราะว่าสังคมตัดสินว่ามันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจใช่ไหม
แต่มันทำให้ผู้หญิงเนี่ยรักตัวเองน้อยลงไง
เหรอ มันคืออะไร ใช่พี่ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติ

ก็ถูกต้องเป็นเลือดที่ออกมาจากไข่แล้วก็เยื่อบุมดลูก

มันก็คือพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่จะทำให้เธอรู้สึกว่า
เชื่อมโยงนะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับร่างกายของตัวเอง

ฉันเอาเลือดประจำเดือนมาทาทั่วร่าง
ทั่วหน้าแล้วก็กินมันเข้าไป
เพื่อให้ร่างกายแล้วก็จิตใจของฉันได้เชื่อมโยงเข้าด้วยกัน
แล้วก็ฉันนี่ก็ยินดีที่จะโอบรับมันไว้ในขณะที่ฉันเนี่ยละเลงมันลงไปบนใบหน้า

ที่สัมผัสมันมันจะทำให้ฉันเนี่ยนะคะมีความรู้สึกว่าเชื่อมโยงได้อย่างลึกซึ้ง
ความรู้สึกรักความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยเปรียมล้นขึ้นมา
มันจะท่วมทนขึ้นมามันทำให้ฉันมีความรู้สึกบ้าไปแล้ว
ดิฉันว่ามันมีอย่างนี้นะมันเริ่มแบบ

ฉันคิดว่าน่าจะเป็นประเภทนี้เพราะว่ามันทำพิธีกรรมถึงขนาดนี้เธอนึก
บอกว่าดูสิว่าฉันกินอะไรไทยสิเขาที่เขาโพสต์

เออเทลงไปที่ที่พื้น แล้วก็เอามา

คือยังไงวะบ้าไปแล้วนะ

อยากรู้ว่าตายายแกช็อกเรื่องอะไร

มีหมายสารมาฟ้องเก็บภาษีกว่าสิบเอ็ดล้าน

ผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานบอกว่านางนุ่ยพรมราช

ปีเนี่ยกับนายทองคำจิตค้าอายุห้าสิบเก้าปีซึ่งเป็นสามีนะครับ
มีการเข้าไปร้องทุกข์ผ่านสื่อมวลชนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะ
กรณีที่ได้รับความเดือดร้อนนะฮะเนื่องจากเมื่อวันที่เก้ากุมภาที่ผ่านมาเนี่ย
นะครับมีหมายสารระบุนะครับว่าเป็นคดีดำฟ้องเรียกเก็บภาษีกว่า สิบเอ็ด ล้านบาท นะครับ

เคยมีการมาติดต่อนะฮะขอเอกสารประชาชนไปทำประกัน
โอ้ โห ตน จึงทำสำเนาให้ไปแล้วก็ไม่ได้เซ็นเอกสารคาดไปด้วย
เพราะตนเองเนี่ยอ่านหนังสือไม่ออกก็เลยไม่ได้เซ็นนะ
เขียนไม่ได้แล้วก็ไม่มีความรู้
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย
เคยมีเอกสารมาสองครั้งเป็นมาที่บ้านเนี่ยนะครับ
เป็นของกรมสรรพากรเรียกเก็บภาษีประมาณเก้าล้านบาท
ตัวเองก็เลยไปร้องทุกข์เอาไว้ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนครพนม

ในระหว่างนั้นเองเนี่ยนะฮะที่มีการตรวจสอบเนี่ย

ตัวเองก็ไม่ได้สนใจอะไรคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ทำให้ชำระภาษีจำนวนสิบเอ็ดล้านบาท
พอนำเอกสารไปเพื่อนบ้านดูบอกแทบเป็นลมเลย
แค่คิดย้อนหลังว่าคิดย้อนหลังเชื่อว่าน่าจะมาเอกสารที่ตัวเองเนี่ย

ญาติก็น่าจะเอาไปทำธุรกิจธุรกรรมต่าง

ถูกต้องนะฮะทางด้านในทองม้วน กุญจูนะฮะอายุหกสิบหกปีเนี่ยเป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
ก็ได้มีการกล่าวบอกว่าหลังที่ทราบข่าวเนี่ยก็เลยลงไปตรวจสอบนะครับรวบรวมเอาเอกสารแล้วก็ไปแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้นะฮะที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด
จนไปถึงยุติธรรมจังหวัดยืนยันว่านางนุ้ยเนี่ยไม่เคยไปทำกิจการใหญ่โตที่ไหนมาก่อนแน่นอนนะครับเรียกว่าเรื่องนี้ก็อลเวงเหมือนกันนะฮะ
จึงอยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบช่วยหาทางดูแลช่วยเหลือหน่อย หากเป็นไปได้อยากให้หน่วยงานลงพื้นที่มาช่วยเหลืออืม
เพราะทุกวันนี้เนี่ยต้องหาค่าเดินทางไปติดต่อกับหน่วยงานเนี่ย
ก็ลำบากแล้วนะฮะชาวบ้านเองก็เห็นแล้วก็สงสารนะนะ
ก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับนางนุ้ยเนี่ยหน่อย
ไม่มีก็ไม่เป็นไรอะไม่ทำไงอะ

คือนางอ่านหนังสือไม่ออกแล้วก็ไม่มีความรู้
มีเพื่อนบ้านเนี่ย มาขอไอ้นู่นไอ้นี่ไปหลักฐาน บัตรประชาชน ช่วยเขา คือ คือต้องบอก

คือถ้าว่ากันตามกฎหมายแบบไม่มียืดหยุ่นเลยเนี่ย

เพราะว่าให้เข้าไปโดยจงใจให้

ไปเพราะเดี๋ยวนี้มีหน่วยงานมีหน่วยงานหลายหน่วยงานที่ต้องช่วยกัน
คือดูรูปการแล้วไม่ได้ไปทำแน่ใช่ไหมจะให้เขาใช้ยังไง
ฟ้องล้มละลายไปก็เท่านั้นนะเพราะแกก็ล้มละลายอยู่แล้ว

โกยมีที่ดงที่ดินต้องขายหมดป่ะล่ะอันนั้นลำบากเลยนะ
แกจะมีไหมล่ะแกยังอ่านไม่ได้เขียนไม่เป็น
ต่อกับหน่วยงานต่างยังไม่มีค่ารถเลย เออ
ไปทำก็หายไปแล้วทิ้งหนี้ไว้ให้เขา
ก็ที่ประกันอะไรนี่ไงที่ขนาดเป็นอาจารย์ที่หมอฟันอะไรที่ไปเรียนเมืองนอก
นั่นน่ะตั้งกี่สิบล้านอะนั่นน่ะโดนให้ลูกศิษย์ไปเรียนต่อ
แล้วก็ไปอยู่ที่นู่นเลยอะ ใช่ เออก็ไปนั่งใช้ให้ลูกศิษย์
อันนั้นคือการมีความรู้ด้วย
ท่านผู้ชมคะมีเรื่องหนึ่งคือว่าสาวคนหนึ่งเป็นคนอินเดีย
ป่วยยังไงรู้ไหมเลือดออกจากลูกตา

สามีเนี่ยทิ้งไปเลยไร้ปรานีเลยเพราะคิดว่าเป็นแม่มด
นี่ดูภาพนะฮะ หญิงสาวชาวอินเดียวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเองนะคะ
ชื่อว่ากีตาอยู่ที่รัฐพิหารประเทศอินเดียเป็นโรคประหลาด
เกิดอาการอาการเธอเนี่ยซุดขึ้นเรื่อยคือว่ามีเลือดไหลจากตาเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อย
แล้วไหลออกมาเป็นเลือดเป็นเส้นเป็นริ่มอย่างนี้เลยเนี่ยนะคะ
ในที่สุดสามีก็จากไปทิ้งไปเพราะบอกว่าเธอเป็นแม่มด
จากการตรวจร่างกายนะคะก็หมอแพทย์ปัจจุบันเนี่ยค่ะนายแพทย์วินายักษ์คูมาซิงเนี่ยนะคะจากโรงพยาบาลซาด้าเนี่ย
ก็ช่วยทำการรักษาพบว่าในเซลล์เม็ดเลือดของเธอนั้นการทำงานของมันก็เป็นปกติ
คาดว่าเธอจะป่วยด้วยโรคฮีมาโตฮิโดซิสซึ่งเป็นเหงื่อที่ออกมาเป็นเลือด
เป็นภาวะที่มีเลือดออกมาบริเวณผิวหนัง ลักษณะเดียวกับเหงื่อ แต่ไม่มีอาการเจ็บปวดนะ
และจะเกิดขึ้นแบบฉับพลันเมื่อมีอาการเครียดหรือหวาดกลัวอย่างรุนแรง
เป็นโรคที่พบหาได้ยากมากยากขนาดรู้ไหมคะหนึ่งต่อสิบล้านคนสิบล้านคนจะมีหนึ่งคน

สำหรับโรคเหงื่อออกเป็นเลือดในปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด
แต่สันนิษฐานว่าเกิดจากการอักเสบของเส้นเลือดฝอยค่ะ
ในผู้ป่วยบางรายเนี่ยเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์เครียดและกลัวอย่างรุนแรง
จะหลั่งฮอร์โมนร่างกายแล้ว
ดีนาลีนและคอร์ติซอลออกมาในปริมาณที่มากกว่าปกติ
เลือดฝอยซึ่งเปราะบางอยู่แล้วก็จะแตกก่อน
จะถูกร่างกายขจัดออกมาเหมือนเหงื่อ
มันแตกอยู่ในผิวหนังเราใช่ไหม

คนนี้คงขับเยอะออกมาเป็นเส้นอย่างนั้นเลย
น่ากลัวมากเลย ยังไม่พบวิธีการรักษา จบข่าวเศร้าจังแฟนหนีเลย เส้นเลือดฝอยแตก
แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้ตาบอดหรือ เป็นเหมือนเหงื่อที่ออกมา ไม่ไม่ เหมือนเหงื่อ ไม่ไม่ เป็นเหงื่อไง
คือมันแตกอยู่ในนี้แล้วมันขับออกมาในตามรูขุมขน
แต่คนนี้แสดงว่าต้องออกมาตามต่อมน้ำตาอะไรแบบพี่ม้าเนอะ
อย่างนี้เนอะเป็นไหลมาเป็นทางเลย
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องประหลาดอีกเช่นกันไม่รู้คิดได้ยังไงนะคะ
เว็บไซต์เมโทรเข้ามาเปิดเผยอย่างนี้ว่ามีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น
ด้วยความที่ไม่ไว้วางใจเจ้าหน้าที่นะจ๊ะ
นางเนี่ยนะคะไม่ต้องการที่ให้กระเป๋าอยู่ห่างกายเลย
ดังนั้นเนี่ยเธอจึงเดินย้อนกลับไปที่สายพานนะยะ
แล้วก็เข้าไปอยู่ในสายพานด้วยเลยทันที
ก่อนจะทำให้สิ่งในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่นะ
เจ้าหน้าที่ทุกคนก็ถึงกับอึ้งแล้วก็แบบ
คือแบบช็อกอะเกิดอะไรขึ้นนางถึงทำอย่างนี้

นี่ไงที่โผล่มานี่ไงหัวโผล่มาเนี่ย
เธอเริ่มปีนขึ้นไปบนสายพานเนี่ยนะแล้วก็มุดเข้าไป
เนี่ยพอเอ็กซเรย์มาก็กลายเป็นร่างของนางอยู่ในนั้นด้วย
นั่นน่ะคือนางคนนั้นเนี่ยนั่นคือกระเป๋าใบนั้นนะฮะ

นี่เขาอึ้งกันนะจนสุดขีดนะเจ้าหน้าที่นู่นเหล่านี้ก็แบบว่าห้ามปรามเธอแทบไม่ทันเลยทีเดียวนะฮะ

หยิบข้าวของเสร็จปั๊บนางก็เดินหนีเลย
สันนิษฐานว่าเช่นนี้ค่ะ

นางเนี่ยนะคงจะมีเงินเยอะมากอยู่ในกระเป๋าใบนั้น
เพราะว่ามันเป็นช่วงของตุดจีน
ซึ่งก็เตรียมที่จะเอาเงินนี้ไปให้อังเปล่าคน

ก็แค่นั้นแหละแต่ดีตัวคนมันก็เข้าไปได้

สูงแต่มันก็ไม่ได้จะยาวเหยียดอะไรหมายถึงว่า
ไม่มีใครเขาจะจกไประหว่างท่อนั้นได้หรอก

ไม่รู้อะไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง

ไม่ได้เอาตัวมาสอบถามอะไร

เพราะคุณรู้ไหมว่าไอ้แสงรังสีเนี่ย
รายต่อร่างกายมากเลยทีเดียว

ก็มีลูกค้าคนจีนเยอะมากเลยใช่ไหม
เยอะมากถึงมากที่สุดโอเคแล้วก็แบบ

ก็จะมีคนรอลิฟต์อยู่ใช่ไหมมีเด็กเล็กแดง
คนแก่คนเท่า
หนุ่มสาวนี่กำลังจะเข้าลิฟต์
กูยังไม่ทันจะออกเลยมันก็ฮือกัน
ฉันก็บอกว่าเขาไม่มีการสอนมารยาทแบบนี้ในประเทศนั้น
เปิดปุ๊บต้องเข้าแล้วแต่ของแกก็แล้วกันนะ กูจะทำใจ อืมของพี่ยังเข้ามาของหนูโดนชนกระเด็นเลย กลับเข้าไปอัดอยู่ข้างหลังลิฟต์ต่อกว่าจะควันออกมาได้ อ่าเออ นี่แต่เป็น คนไทยนี่ ถ้าเป็นคนไทยนี่ฉันพูดเลยนะเพราะฉันเคยพูดเลยนะว่าแล้วเป็นเด็กๆด้วยนะเข้ามาแล้วแม่ก็
จูงอยู่เนี่ยก็ปุ๊บปั๊บเข้ามาฉันบอกนี่ให้ออกไปก่อนสิคะ ทำไม ไม่สอนให้ลูกเนี่ยให้คนที่อยู่ในลิฟต์เนี่ยออกก่อนแล้วจึงจะเข้านี่คุณไม่สอนเขาก็ติดนิสัยอย่างนี้ไปตลอดเวลา แล้ว ต้องให้ออก ก่อนนะ คะ อืม อืมอืม
คุณแม่ข่าวนี้ เชิญครับคุณแม่ครับ เรื่องนี้หนุ่มจะไม่ยุ่ง ขอบพระคุณมากค่ะ

กับบริหาร ร่างกายขนไปเยอะเส ร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเออโปรดทราบ คุณน้ำอ้อยกรุณามารับสายมาสองอ้อย คนหนึ่งเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่ง เป็น ผู้ชายมาพร้อมกันสองอ้อยหรือขนไปเยอะแล้ว อุ๊ย อ่า อ่าอ่า
วันหลังเขาบอกจะเอาไงดีว่าเวลาเรียก

ก็เปลี่ยนใหม่แล้วกันถ้าน้ำอ้อยเฉยก็ผู้หญิงนะ
แต่ถ้าน้ำอ้อยขนเนี่ยก็คือ น้ำอ้อย เพราะว่าใครมีหนวดมีเคราไง มีนั้นก็มีอยู่ก็เป็นผู้ชายไงเนี่ยก็มีหนวดมีเคราก็เลยน้ำอ้อย เออก็สรีระยังเป็นผู้ชายอยู่ ก็คือเรื่องของเรื่องอย่างที่เราทราบข่าวไปอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะว่าอาน้ำอ้อยเนี่ยเขาก็ไม่ได้ดูแลน้องโอันนี้เกิดจาก จากสรีระเลย เมื่อก่อนมีหนวด ผู้ชายเลยชื่ออ้อย บแล้วก็กับแวนด้า น้องมะลิแล้วนะน้องโบแวนด้ากับ น้องโบแวนด้าแล้ว
มารีแล้วเรียบร้อยนะฮะก็ไม่ได้ดูแลแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็ด้วยความที่มีความรู้สึกว่า มันเกิดอะไรกันขึ้นมีอะไรกันหรือเปล่า

เพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรของดิฉันคุณเข้าใจคำนี้ไหม

เพราะว่าถ้ายิ่งดิฉันเข้าไปรู้เรื่องมากขึ้นอย่างนี้นะ

เขาเล่าเองใช่ไหมพี่ไม่ได้ถามเขาเลยใช่ไหม

พี่นี่ด้วยความสัตว์พี่ไม่โกหกตอแหล

นางอึดอัดมากดิฉันเองเนี่ยนะถึงแม้เนี่ย

ก็เหมือนเพื่อนของอาน้ำอ้อยถูกไหมครับเพราะรู้จักมาตั้งแต่เด็ก
เด็กๆขนาดที่แบบว่าไม่ได้แบบว่าอยากจะไปรู้เรื่องอะไรเนี่ยทางฝ่ายของน้อง โบเนี่ยเขาก็ยังแบบว่ามีความรู้สึกว่าดิฉันเนี่ยเหมือนอยู่ข้าง อาน้ำ อ้อยเพราะเป็นเพื่อนกัน โบ อะน้ำ อ้อยอ๋อ
คือจริงเนี่ยนะดิฉันกับอาน้ำอ้อยเนี่ยนานก็จะเจอกันที

มันก็ต่อติดนะนะเพราะว่ามันเคยรู้จักกันมาก่อน

เวลาไปงานหรืออะไรอย่างนี้เวลาเขาไปตามปอหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม

เราก็อยู่ฝ่ายของอาน้ำอ้อยอย่างเงี้ยเราก็บอกว่า

เราสองคนเป็นเพื่อนกัน อันนี้จะเข้าหรือยัง
กำลังจะเข้าแล้วเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน

ทางโบแวนด้าเนี่ยเขาก็ต้องมองดิฉันเนี่ยเป็นภาพลบอยู่แล้วถูกเปล่า อ่าเข้าใจ
เพราะเขามีเรื่องกับอาน้ำอ้อยโอเคไหมดิฉันต้องพูดอย่างนี้ไว้ก่อน
เหมือนที่คุณแม่คุณที่พี่ม้ากับตอนนั้นน้องใหม่นะก็มีมีประเด็นกันไปทีนึง
หลังจากนั้นก็ไปเล่นละครด้วยกันก็เคลียร์กันก็จบไม่มีอะไร
มึงจะย้อนไปทำไม มึงจะย้อนไปเรื่องมันไปทำไม

ก็อยากให้พูดให้ฟังไงว่าในวงการนี้มันก็พี่น้องกันทั้งนั้น

บางทีเนี่ยบางทีเราพูดไปมันก็อาจจะไปถูกหยิบไปปั่นบ้างไป

เข้าเรื่องเลยนางก็ระบายร้อยพันเรื่อง
วิธีการระบายของนางเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่เรื่องตั้งแต่สมัยอดีตการ
จนกระทั่งสมัยกลางแล้วก็สมัยแบบว่าปัจจุบัน

ดิฉันต้องขอบอกอย่างนี้นะว่าฉันต้องรับฟังอย่างเดียว

ไม่ได้ฟังมาจาก โบแวนด้าด้วย

คือจะคร่าวให้ฟังโดยสรุปนะ
สิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็คือความแบบว่าขัดแย้งกันตั้งแต่ครั้งแรก

ซึ่งถ้าจะพูดให้ฟังก็คงจะเป็นไปไม่ได้

คือที่โบเขาโพสต์ก็คือถ้าไม่รักอย่างปากว่าก็ไม่ว่าแล้วไม่เคยโกรธ
แต่ขอหยุดพฤติการทำร้ายผู้อื่นแบบรับหลัง

และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยดิฉันก็จะแบบว่ารู้จักนิสัยของอาน้ำอ้อยมากเลยที

มันจะต้องคูณห้าคูณพันคูณร้อย
คงประมาณนั้นน่ะพวกนี้ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยนะ
แปลกมากไม่ค่อยเข้าใจเลย ไปถึงหมด
ทุกอย่างเนี่ยพอทุกอย่างเนี่ยพูดมาหมดแล้วเนี่ยนะ
จบสุดท้ายก็คือเขาก็คงไม่ได้ทำอะไรด้วยกันแล้ว

ฉันก็คงจะต้องแบบว่ากินเงินเก่า

ฉันก็มีมีคอนโดให้เช่า

เพราะว่าฉันก็ไม่ได้เข้าไปดูแล้วเห็นที่เขาอยู่ว่าเป็นยังไง
ว่าเขามีทรัพย์สินอะไรมากไหมอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเราไม่ได้สนิทจนถึงขนาดแบบว่าไปตรงนั้น

แต่ตอนนี้ก็ได้ดูต่อมาถึงมะลิ
ไม่ได้ดูแล้วแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเงินทองอะไรอย่างนี้ครับ
ทรงเปอร์เซ็นต์หักกันไปนู่นนี่นั่นต่างนานา
นางก็เล่าให้ฟังนู่นนี่เข้าใจคำนี้ไหมตอนนี้มันก็ไม่มีแล้ว

เออนั่นแหละถึงเราเราก็ถึงได้บอกบอกว่า
พอจริงแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าขิงก็ราหรือขาก็แรง
เข้าใจคำนี้ไหมเราก็ไม่กล้าที่จะไปตัดสินใจว่า
ตกลงเนี่ยใครมันร้ายกับใครกันแน่

เออเราไม่ได้ฟังทั้งสองฝ่ายเราก็ไม่กล้านึกออกไหมล่ะ

อ่านอ่านไลน์ดีกว่าหัวพี่ม้าสวยจังเลยค่ะ

มีพี่ม้าคนเดียวที่ไปคุยกับอาน้ำอ้อยเพราะนักข่าวก็ตามหาอาเยอะ

แบบว่าเคลียร์เลยและชัดเจนเลยเนี่ยชิบหายเกินหมดเลย

มันมันมันมันเป็นเรื่องราวที่แบบว่า
มันช่างรุนแรงเหลือเกินมันถึงได้แตกหักไง
ออกอากาศไม่ได้มันดูเสียหาย
ใช่ ตามข่าวเขาบอกว่าห้ามไปใกล้ห้ามไปใกล้น้องมะลิเลยห้ามไปอยู่ในเวรนั้นอะไรอย่างเงี้ยจริงไหมคุณแม่?
มันมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายต่างนานาไอ้เรื่องห้ามไม่ห้ามไม่รู้แต่ว่าตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยนะ
อาน้ำอ้อยเขาก็ดูแลทั้งมะลิทั้งใครต่อใครอย่างนี้ต่างนานาใช่ไหม
แล้ว ก็ตอนนี้เนี่ยมันก็คงจะแบบว่าพอไม่ได้ทำงานด้วยกันแล้ว

อะไรอะผู้จัดการใหม่แล้วอะแล้วแล้วอาน้ำอ้อย

ปวดหัวไม่สมควรที่จะไปรู้เรื่องเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
สรุปง่ายไม่ได้ทำด้วยกันแล้วแตกหักชิบหายวัยป่วง

ต้องใช้คำนี้เลยมันจะได้แบบว่าจบกันเลยว่ามันก็แบบพินาศอะ

โอเคอย่างอย่างโบแวนด้าหรือน้องมะลี่เนี่ยเขาก็จะอยู่ของเขาไป

ไปอาน้อยก็ง่อยง่อยง่อยง่อยเปี้ยเสียขาไปจบ พอใจไหมล่ะเพราะไม่

แต่ว่าโกยอันนี้เมื่อก่อนเฮียมันเมื่อก่อนเฮียมันไม่ใช่คำหยาบ
มันตกใจที่คุณหันมามองหน้าผมตรงนี้ไง จะให้
เมื่อก่อนคนไทยชอบเอาไข่เฮียมากินก็ต้องมองหน้าคุณถามดีกว่า
เดี๋ยวเหอะมากปรินนี่เมื่อสองวันก่อนคุณคิมเบอร์รี่เขา
โพสต์อะไรดูแบบว่าขัดอกขัดใจกับอะไรต่างๆมากมาย
ต่างเลยนะมีไหมมีไหมที่เขาบอกว่า
คนเราต้องไอ้นี่อย่างนั้นทำแบบนี้มันไม่อย่างนี้นั่นแบบเป็นแบบหลายอันเลยนะฮะ
คนก็บอกอ้าวสงสัยจะมีการขัดแย้งอะไรกับคุณหมากซะแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยมีสองอย่างในชีวิตคือหนึ่งอะไรเนี่ย อ่านหน่อยสิอะไรล่ะ

สามเวลาที่ใช้ไปอย่างศูนย์เปล่าเป็น สาม อย่างที่เอาคืนไม่ได้
คนก็เอ๊ะทำไมพูดถึงอะไรเรื่องความรักหรือเปล่า
ไปถามหมากสิคะคุณขาหมากก็บอกว่า
ได้ชี้แจงเรื่องนี้ไปแล้วนะครับไม่เกี่ยวกับผมครับ

แต่เพราะตอนนั้นเราไม่รู้ไงมันเรื่องอะไรกันเขาคงมีปัญหานิดหน่อย
กับคนที่เขาทำงานด้วยผมก็บอกให้ใจเย็น
แต่ไม่มีอะไรหรอกผ่านไปแล้วครับไม่ใช่ผมครับ
ผมรู้เหตุผลที่เขาลงด้วยมันอยู่ในช่วงโมโหอะ
คงอยากจะแชร์มั้งครับ มาจากเรื่องส่วนตัวของน้องเอง
ช่วงนั้นน้องเขาคงเจอและทำอะไรหลายอย่างอาจจะมีปัญหากระทบกระเทือนบ้างเป็นธรรมดา
ตอนนี้ดีขึ้นไหมก็น่าจะดีขึ้น

นี่นี่ของคิม
คงไม่เลิกกันนะคุณแม่เนาะ มีของหมากด้วย

ขอโทษนะนี่มันของแท้

ว่าจะซื้อของให้ผู้หญิงแล้วของเซินเจิ้นของกระจอก

โอ้นี่ของจริงเขาทุ่มกันนะคุณแม่ ใช่ก็นาฬิกานี่มันก็รู้จักไงเมื่อก่อนมันก็ให้มันดู อีกปีหนึ่งรถยนต์ไว้มีอะไรป้า กระโปรงกระเป๋ามัน เบนเบนเบน ไม่ใช่ มิโซกะ คนอย่าง เบนเล่ นั่นแหละ โซกะคือ
ฉันเนี่ยนะจะต้องขับรถไม่ธรรมดา เออไม่ รถเหมือนปลาไหลไงตัวยาวๆ
กับแฟน วันนี้เหรอ เขาบอกวันนี้เขาจะพักวาเลนไทน์เขาจะพัก เขาบอกว่า
นี้ฉันไม่มาแล้วแองจี้ฉันไม่ทำงานแล้ววันนี้ฉันไปเข้าวัดทำ
มือถือสากปากถือศิลป์ แต่ตอนเช้าลงไอ

ถ่ายผู้ชายให้ เอามะม่วงไปแจกคนนู้นคนนี้บอกคุณ
มาให้นู่นไปป้นบ้านพ่อมาให้ มดดำดูอยู่หรือเปล่า

แต่จริงบอกตามตรงนะเวลาใครถามว่าได้ดอกไม้
คือวันธรรมดาวันไทยไม่ได้เป็นวันที่
ฉันยังมีความรู้สึกแบบตื่นเต้นอะไรกับมันเลยนะ

พีคยิ่งกว่าพีค พีคเปิดตัวคบตอสสินะแฟนเก่าอ้ำพัชราภา เออ ฮะ เดี๋ยวก่อน พีคแฟนเก่าเต๋อ อีกแล้ว อ่าพีค
แต่ไม่อยากจะคุยมากเพราะว่าอะไรรู้ไหม

นี่ถ้าเขียนเป็นแผนผังนะลูกศรจะโยงกันแบบว่าลงเป็นวงเลยนะ

ไปไง I love you ไอใหญ่เลย คืออย่างนี้ ขอมา เอาน้ำน้ำ
คืออย่างนี้ทางตอสเนี่ยนะฮะกับทางพีคเนี่ย
เขาบอกว่าเขารู้จักกันมาคบกันมาสี่ห้าเดือนแล้ว

ก็คือตั้งแต่เดือนตุลานะฮะ
คือคุณพีชก็บอกคุณตอสเนี่ยเขาน่ารัก
ก็เริ่มคุยกันมาแล้วก็คลิกกัน

เราก็คิดในสนุกสนานก็เลยคลิกกัน ตอนนี้ก็คือคนที่สนิทที่สุดนะครับเนี่ยนะฮะ
คุยอยู่คนเดียวตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะชอบแล้วนะแต่พอได้คุยกันสักพักนึงก็ชอบ
อยู่ด้วยกันและสบายใจยังไม่ได้พาไปเจอครอบครัวกัน
แต่มีโอกาสเจอคุณพ่อพี่เขาเรียบร้อยแล้วครั้งนี้ถือว่าจริงจังมากนะครับ
คือเราโตแล้วเราตั้งใจที่จะคุยกับใครเราก็เต็มที่เลย

พีคเองก็ใช้ชีวิตปกติอยู่แล้วไม่ได้เปิดตัวแข่งกับพี่เต๋อ

สื่อก็มีโอกาสถามเราแล้วก็แล้วก็ตอบ
เพราะเราเรียนรู้มากันระดับหนึ่งแล้ว

คือ เอาจริงๆพีคอะใช้ชีวิตของพีคอยู่ปกติอยู่แล้ว
คือเราก็เรียนรู้กันมาตั้งแต่แบบ ตุลาใช่ไหมคะเริ่มรู้จักกันมัน
มันอยู่ที่เวลามากกว่าแล้วพีชก็ไม่ได้แบบเหมือน เหมือน ต้องแบบออกมาพูดอะไรแบบนี้
เราอยู่ของเราแบบสบายแบบนี้เราก็โอเค
แต่เพราะเอิญวันนี้มีโอกาสได้มาเจอพี่ก็เลย ก็เลยได้มีโอกาสถาม
ก็คุยอยู่คนเดียวแล้วก็เป็นคนที่ที่เรา

แต่เขาพูดทิ้งท้ายไว้นะเขาบอกว่า
จริงแล้วตัวพีคเองก็ละไว้เรื่องส่วนตัวของพีคกับเขา
ก็คือหมายว่ากับทางพี่เต๋อแต่ว่าพี่ก็ยินดีกับทางพี่เต๋อแล้วก็ทางฝั่งใหม่ด้วยนะครับ
แต่ไม่ค่อยได้ถามอะไรพี่เต๋อเพราะว่าเกรงใจคนของทั้งคู่
แต่ใหม่เขาเป็นเขามาสัมภาษณ์ล่าสุดที่เขาบอกว่า ใหม่ยังไม่ผ่านอะไรไม่ใช่เหรอ นี่มดดำ เขาเขามดดำไปไหว้พระเหรออ๋อไปไหว้ก็เท่านั้นแหละ นี่นี่จะจะเล่าให้ฟังเรื่องวัดเนี้ย ฟังเรื่องวัดพระศรีสมเพชรเนี่ยพี่ไปพี่พาลูกชายไปเที่ยว เขา ทำแค่นี้ อืม
ก็มีป้ายตั้งแต่ทางเข้าไปในแบบว่าจ่ายตั๋วแล้วนะคนไทยแพ้คนไทยถูกกว่าฝรั่งแล้วก็นักท่องเที่ยวก็เยอะ
หมดดำไปไหว้พระเหรออ๋อไปไหว้ก็เท่านั้นแหละ
ห้ามปีนบนเนินห้ามปีนกำแพงห้ามปีน
ทุกอย่างมีป้ายเต็มเลยแต่นักท่องเที่ยวไทยเนี่ยไม่ทำนักท่องเที่ยวฝรั่งเนี่ยไม่ทำ นักท่องเที่ยวชาติเดียวที่ทำฉันไม่อยากพูด

ที่เข้าลิฟต์มาไงตอนที่ฉันเล่าให้ฟังอะ
ลูกฉันบอกแม่แม่ไปบอกเขาไหมแม่ไปบอกไปบอกเจ้าหน้าที่ไหม
ก็เลยเดินออกไปบอกเจ้าหน้าที่บอกคนเราไม่พอ
โหพี่เหมียวเศร้ามากเลยอะ
คือปีนกันใหญ่เลยแล้วก็เซลฟี่ปีนไปบนพระเจดีสูง
ขึ้นไปตรงที่ที่แบบว่าเขาซ่อมไว้อะก็ไม่ควรคือมันมีป้ายไงถ้าไม่มีก็ว่าไปอย่าง

มันเป็นรูปเลยเพราะคงยังมีคนพูดอย่างนี้ว่าอ่านไม่ออก
เป็นรูปเลยว่าห้ามรูปเจดีอย่างนี้ขึ้น

ไม่ลง เข้าใจป่ะ ไม่เป็นไร

พาร์ทบันเทิงค่ะพี่อยู่พาร์ทบันเทิงค่ะพี่ ช่วงหน้าอุ้มประกาศแต่งงาน
ไปนะ อุ้ยไปตกใจมากอุ้ยอะไรนั่นน่ะ

อุ้มเด็กไป ช่วงหน้า บ้า ตอนนี้
ตอนนี้ดูคุณชายไก่โต้งอะคนเขาก็ลุ้นว่าโบโดนัททีแรกแบบ

ปรากฏว่าดูไปเธอ
ฉันติดฉันชอบอีปาผู้กำกับก็เล่นด้วย
คุณชายไก่โต้งทางช่องเจ็ดเนี่ยนะคะใกล้จะจบแล้วท่านผู้ชมคะแต่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของโบเมลดากับโดนัทเพกรุ่นน้องนะ
แต่ก็ไม่ได้น้องเยอะนะดูสนิทสนมมากขึ้นเรื่อยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวกุ๊กกิ๊กนะฮะ
หลายคนก็จับตามองว่าจะสนิทมากกว่าเพื่อนร่วมงานหรือเปล่า
เจอโบก็เลยถามจะถามจะถามเรื่องนี้เลยก็ไม่ได้ต้องถามถึงผลงานก่อน

ก็บอกว่าที่คุณชายไก่โต้งออนแอร์อยู่ค่ะที่ถ่ายทำก็มี
สกาวเดือนกับพี่นิวเพชรมนตากับพี่เวียมนกา
บนการมนการบันดาลรักกับพี่มิกถามว่าเจ็ดวันไหมทยอยถ่ายค่ะ
ถ้ามีสามเรื่องนี้เจ็ดวันก็ไม่พอนะคะน้องโบค่ะ
มันไม่ได้ติดกันหมดค่ะถามว่าทำไมรับเยอะก็ร้อนเงิน
พูดเล่นพูดเล่นนางบอกว่าพูดเล่น
ผู้ใหญ่ให้โอกาสเราก็ต้องรับค่ะทำให้ดีที่สุด
ที่จะทำได้ถือว่าเป็นช่วงในละครแน่นที่สุดตั้งแต่เข้าวงการมา
เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่โบหายไปปีกว่าอืม
ถามเรื่องชายไก่โต้งบ้างเข้าเรื่องแล้วนะฮะ
รูปโปรโมทละครแต่ละทีหวานทั้งนั้นเลย
ก็หวานตามเนื้อหาละครค่ะเป็นช่วงแบบจะจบแล้ว
ลูกที่ลงทุกรูปเป็นรูปในละครค่ะ

เราเมาส์กันได้ทุกเรื่อง

เขาก็นั่งคุยกันงุงงิงงุงงิงกันตลอดนะคะในกองอะ
เหรอฉันว่าใช่

ขับรถผ่านหรือเดินผ่านเนี่ยอยู่กับสองคนตลอด

เออคนก็จับสังเกตว่าเออเขาอะไร เขาคงแบบว่า

เอาเรื่องอุ้มหน่อยอุ้มอุ้ม อุ้มลักษณะ เออไหน เขาอุ้มใครไปเหรอ
ฝาดหรือเปล่าเห็นวิญญาณหรือเปล่านะ มีรูปไหมล่ะ

ถึงว่า ไปหินว่าเขาเออ ไม่มีใช่ไหม ก็มาเขียนว่าไทยรัฐ
เขาก็ลงอยู่ ใช่รูปตอนแรกจะเอารูปมาแหละแล้วเราก็คิดเอ๊ะมันจะควรหรือเปล่า
เบอร์เราก็ยังชัดอยู่ดีแล้วก็เราตัดสินใจเอาออกดีกว่า

ลักษณะประกาศแต่งบอลปีนี้แน่นอนนะครับ

ครบสองปีพิสูจน์อะไรกันมามากมายแล้ว
ไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากให้ลูกคบคนไม่ดีหรอก

โบ้ยแล้วแต่พ่อแม่เรียก

กางเกงพี่บอลกางเกงเขามันมากเลย
เราก็ได้แค่รอให้สินแสบอกว่าจะยังไงต่อไปตอนนี้ทุกอย่างก็รอแค่เลิกมงคลเท่านั้นเองค่ะ
ส่วนเรื่องสถานที่นะครับก็ถ้าหากมีโอกาสอุ้มอยากจะจัดในกรุงเทพ
เพราะเพื่อนแล้วก็ครอบครัวอุ้มอยู่ที่กรุงเทพเป็นส่วนใหญ่นะฮะ
เขาบอกเขาเองก็ผ่านเรื่องราวกันเยอะแยะมากมายแล้ว
เขาก็อยู่เคียงข้างกับบอลตลอดนะ

ก็ขอให้รักกันนานตลอดไป
พรุ่งนี้วิเคราะห์ตัวเลขใกล้ตรุษจีน

ที่สิบห้า พรุ่งนี้สิบห้าไง เหรอ

โอเคโอเคพรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอกันนะครับ ให้ดีนะ
พี่ซื้อมาสองพี่ซื้อมาสองสองปึก